มาถึงช่วงข่าวกีฬาอยู่กับคุณวรปัตรแล้วสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
อยากจะถามถึงประตูตัวอ้วนนะฮะ

พี่อ้วนใช่ไหมครับพี่อ้วนอายุสี่สิบห้าเมื่อวานนะครับ
ก็คือหลังจากที่ภาพปรากฏว่า กินพายระหว่างที่เกมการแข่งขันแข่งขันกันอยู่เนี่ย

จับสองมือนะคะไม่ได้จับมือเดียวนะ
ก็คือเพลงขึ้นเลยโอ้เย

เรียบร้อยนะครับกลายเป็นนักเตะตกงานเรียบร้อยแล้ว

เหตุการณ์ก็คือว่าคือช็อตกินพายของเขาเนี่ย
ไปตรงกับช็อตที่บอลรับแทงพนันเนี่ย
มีการพนันเอาไว้ว่าจะเห็นเขากินพายระหว่างเกมหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมารับผิดชอบในการขอยกเลิกสัญญาเอง

ใช่ครับสุดท้ายได้งานใหม่แล้วเดี๋ยวบอกว่าได้งาน ครับ

วานแล้วก็น่าจะต่อเนื่องสำหรับวันนี้ที่คุณผู้ชมอยากจะฟังก็คือ

ฟุตบอลเมื่อวานมีเวทีการแข่งขันระดับ
แชมป์เอเชียของสโมสรแล้วก็ชิงแชมป์ของยุโรปนะครับ
อย่างน่าประทับใจในการบุกไปเสมอกับบิสเบนโรครับ
น่าเสียดายที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้เพราะว่าผลงานดูแล้วชัดเจนกว่าครับ
บิสเบนโรเนี่ยชื่อชั้นดีกว่าเพราะว่า ปราบทาง
แล้วก็เข้ามาสู่รอบนี้ในรอบแบ่งกลุ่ม
โอกาสของทางเมืองทองนี่ชัดเจนมากครับ
ลุยขึ้นมาแล้วก็ยิงนะครับธีรพัฒน์แล้วโมงอีกทีหนึ่ง

แล้วเกมนี้เมืองทองเนี่ยได้โอกาสยิงสิบเจ็ดครั้งเลยนะครับ
เข้ากรอบหกครั้งติดบล็อกห้าครั้ง
ส่วนบิสเบนนั้นยิงแค่เจ็ดครั้งเข้ากรอบสองครั้งติดบล็อกสามครั้งนะครับ
และเมืองทองเนี่ยตัดบอลได้ สามสิบเจ็ด ครั้งดีกว่าเจ้าถิ่นที่ทำได้เพียงแค่ สิบหก ครั้ง
บริสเบนเหนือกว่าเรื่องของการครองบอลเท่านั้นแหละครับ
เพราะว่าเมืองทองเนี่ยก็เล่นจังหวะสวนกลับ
ซึ่งพอตอนศรีปานกุนซือเมืองทองก็เสียดายนะครับที่ทีมนั้นเก็บสามแต้มไม่ได้
แต่หนึ่งคะแนนนี้เชื่อเลยครับว่าเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับเมืองทอง
ในรอบแบ่งกลุ่มที่เป็นครั้งแรกของสโมสรนะครับ

ตรงตามเป้าหมายที่เราต้องการก็คือหนึ่งแต้ม
จริงๆเรา น่าจะมีโอกาสได้สามแต้มเหมือนกัน
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ การที่เรา พลาดโอกาสไม่ได้สามแต้มแล้วมีโอกาสได้เสียได้เสียประตูด้วยอะไร
มันก็ถือว่าเป็นเป็นโชคของเราก็มีส่วน
แล้วก็การได้หนึ่งแต้มมันมันถือว่า happy แล้วล่ะกับกับทีมที่เราเพิ่งเพิ่งก้าวขึ้นมาอะไร

ครั้งก่อนอันนี้ในยุคของยอกก้า สลาวิซ่า โยคาโนวิชนั้นอาจจะไม่ดีเท่าไหร่

ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับในกลุ่มเดียวกัน
คาชิมาแอนเลอร์นะครับจากญี่ปุ่นในชุดสีชมพูเปิดบ้านชนะอุนซานฮุนได
จากเกาหลีใต้ สองศูนย์ ได้ประตูจากมูคานาซากินาที หกสิบสี่ แล้วก็ยูมะซูซูกินาที แปดสิบสอง
คาชิมาแอนเลอร์นั้นเก็บสามแต้มขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม อี
ส่วนเมืองทองนั้นมีหนึ่งแต้มเท่ากับทางบิสเบนครับ
ก็ประสานงานไปยังไทยทิเก็ตเมเจอร์เพื่อขอยกเลิก
ผู้ที่ถือบัตรเข้าชมเกมบอลโลกรอบคัดเลือกในอีกสามเกมที่เหลือนะครับ
ซึ่งตรวจสอบพบว่ามีการเชื่อมโยงกับกลุ่มแฟนบอลที่กระทำผิดจากกรณีที่มีการจุดพลุในเกมชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงที่ไทยเจอกับอินโดนีเซีย
ส่วนบัตรที่ถูกยกเลิกสมาคมก็จะจัดสรรให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการเข้าชมการแข่งขันที่ไทยเจอกับซาอุดิอาระเบียที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สามารถแสดงความจำนงต้องการบัตรนะครับ
เรื่องราวของฟุตซอลกันบ้างนะครับมีข่าวดีให้กับนักฟุตซอลไทยครับ
เมื่อทาง มูฮัมหมัดอุสมานบูซากองหน้าดาวรุ่งในวัย สิบเก้า ปีในชุดแชมป์อาเซียนนะครับของทีมฟุตซอลไทย
จะไปร่วมฝึกซ้อมหาประสบการณ์กับทีมเซโกเบียในศึกเซโกด้าเบของสเปนเวลาหนึ่งเดือน
ซึ่งมิเกโรดิโก้เคยคุมทีมนี้ในปี สองพันสี่ถึงสองพันเก้า แต่ต้องรอให้ Bangkok บี ที เอส ต้นสังกัด อนุญาตก่อนนะครับ
จะปล่อยตัวนักเตะหรือไม่ ก่อนอันนี้สุวุฒิเถื่อนกลางนะครับ
ดาวยิงทีมชาติไทยที่กำลังค้าแข้งกับทางเมซุนกุลในลีกของอิราณ
ก็เคยไปฝึกซ้อมกับทางโลเบลซานเดียโกทีมดังของสเปนในปี สองพันสิบ มาแล้ว
ก็ต้องการหาหน้าเป้ารุ่นใหม่นะครับเพื่อ มาเป็นตัวทดแทนให้กับอาร์มนะครับ
หรือว่าแบ่งเบาภาระในเกมใหญ่หลังจากนี้แหละครับ